ใจสลายของคุณแม่รายหนึ่งค่ะ
ทำงานหาเลี้ยงชีพตัวเองมา

เพื่อที่จะเอาไปใช้ให้ลูกชายได้บวช
เมื่อวานนี้นะคะไปที่วัดไปขอเลิกบวช

บ้านไฟไหม้และเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตอยู่ในกองเพลิง
โอ้โหไหม้หมดเลยค่ะ โอ้โหสงสารมากนะคะ
นี่ชาวบ้านกำลังช่วยกันใช้ถังค่ะ
หิ้วเอาน้ำมามาดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้บ้านของนางสมฤทัยสุขศาสตร์นะคะ
บ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ค่ะหลังคามุงกระเบื้อง
ขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านนะคะมีเพื่อนบ้านเห็นเปลวเพลิง
ก็เลยเข้ามาดับน้ำเอาไม่อยู่ค่ะ
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาทำการดับเพลิง
แต่ไม่ทันค่ะไหม้ทั้งหลังเหลือแต่เสาไม้ค่ะ
หลังเกิดเหตุญาติพี่น้องแจ้งข่าวให้นางสมฤทัยได้รับทราบ
ทิ้งงานรับจ้างรายวันอยู่ในเมืองตากกลับมาบ้านเลยมากับลูกชายค่ะ
มาถึงบ้านถึงกับเป็นลมล้มพับลงกับพื้นเลย

นางสมฤทัยเล่าว่า ทำงานมาเนี่ยเก็บหอมรอมริบ
จนมีบ้านซุกหัวนอนเลี้ยงลูกจนโต
มาจนถึงทุกวันนี้จะต้องไร้ที่อยู่อีกแล้วเหรอ

เสียใจสุดใจสลายเลยค่ะ
ทำงานอย่างหนักอดมื้อกินมื้อ
เพื่อให้ได้เก็บเงินเก็บสามหมื่นบาท
หวังว่าจะใช้ในงานบวชของลูกชาย
ซึ่งกำลังจะไปขอเลิกบวชกับพระครูแถวบ้านนะคะ
แต่ความฝันของเธอสลายค่ะนี่คือลูกชายนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ค่ะนายไพโรธเงินแจ้ง

มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาสังคมอบตสมโคนนะคะ
นำเอกสารขอรับความช่วยเหลือเบื้องต้นตามระเบียบราชการ
ให้นางสมฤทัยยื่นประกอบคำขอ
ซึ่งทางอบตเองจะอำนวยความสะดวกนะคะกรณีฉุกเฉินค่ะ
ซึ่งเป็นการช่วยเหลือแก่ครอบครัวนางสมฤทัยและลูก
เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป
มอบของอย่างอื่นด้วยนะคะเราก็เช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมก็เช่นเดียวกันส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะคะ
ให้กับคุณสมฤทัยค่ะ